มาดูเรื่องนี้จริงเมื่อวานเนี่ยมันก็เป็นข่าวกันไปแล้วคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบ มกราคม มันมีภาพออกมาจริงเมื่อวานนี้เราก็อ่าน
รถตู้จำได้ไหมรถตู้นักเรียน ที่มาอยู่ตรงริมถนนนะตรงนั้นเป็นแหล่งชุมชน ค่ะ
แล้วมีมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งแล้วปรากฏว่ารถตู้เนี่ยเปิดกระจกลงมา
แล้วเอาปืนออกมายิงปั้งปั้งปั้ง แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมหลายคนเนี่ยตกใจแล้วรู้สึกว่า
คนขับรถตู้ทำไมอุกอาจอะไรขนาดนี้แล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรกัน
เรื่องเล็กกลายเป็นบานปลายขั้นนี้แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะตอนแรกหลายคนด่ารถตู้
ตอนนี้ดิฉันรู้สึกเหมือนกับว่าคนกำลังเทฝั่งกลายเป็นเหมือนไปเห็นใจคนขับรถตู้มือยิงซะงั้น
ก็มารู้ทีหลังว่าคนขี่รถจักรยานยนต์ทำก่อน
ทำอะไรนะเนี่ยเหมือนที่คุณก๊อฟพูดงั้นเล่าเลย
เหตุการณ์คุณผู้ชมเห็นแล้วย้อนกลับไปนะคะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เขามีจังหวะที่เขาขับรถกันเข้าไปที่หมู่บ้านย้อนกลับไปที่ฉันเล่าให้คุณผู้ชมฟังสั้นๆว่าพี่รถตู้เนี่ย
เขาเป็นคนขับรถตู้ส่งนักเรียนภาพนี้นะคะรถตู้ส่งนักเรียนเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้
ก็คงอาจจะไปส่งนักเรียนแล้วมาแบบไม่รู้ทางเขาก็เลยเนี่ยผ่านด้านหน้าป้อมมาเสร็จ
ก็เลยไปจอดรถไปจอดรถเสร็จเดินลงมาจากรถนะคะเพื่อที่จะไปพูดคุยกับรปภ.
ไปคุยแล้วนะรอปภหมู่บ้านเพื่อถามทางว่าเอ๊ะบ้านหลังไหนยังไง
พอคุยเสร็จจริงจังหวะยังคุยไม่เสร็จเลยแต่มอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะคะ
เหมือนซ้อนผู้โดยสารมาจะเข้ามาส่งผู้โดยสารในหมู่บ้านแห่งนี้เช่นเดียวกัน
จังหวะพี่คนขับรถตู้ยืนคุยกับรอปภเหมือนขวางทางช็อตนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ช็อตนี้ช็อตเดียวนะ

จริงคุณก๊อฟจริงค่ะแล้วเหมือนลักษณะบีบแต่ขอทาง
แล้วจริงมีการด่ากันด้วยนะตรงนี้จุดนี้

สุดท้ายออกไปเจอกันข้างนอก

แต่เรารู้แต่ว่าภาพที่มาคือรถตู้ยิงพี่วิน

มีอีกจังหวะมีหลายกล้องที่จับภาพเอาไว้ได้

คนขับรถตู้ไปมอบตัวด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ริมถนนสายบางพลีหนำแดงนะ

เกิดการยิงกันขึ้นเราก็ไปรู้ว่าคนบาดเจ็บ
ที่ถูกยิงวินมอเตอร์ไซค์ชื่อนายภูมิสิทธิ์

เรื่องปัชญาชาญอายุห้าสิบสองปี

ถูกยิงเข้าที่ฝ่ามือข้างซ้ายทะลุหนึ่งนัด
และตรงข้อเท้าขวากระสุนฝังในหนึ่งนัดด้วย
ปรากฏเมื่อวานนี้พอเป็นข่าวคราวออกไปแบบนี้

และไปพร้อมกับปืนของกลางที่ก่อเหตุด้วย
ลุงสัมพันธ์เรียกแบบนี้แล้วกัน

วันเกิดเหตุผมขับรถไปส่งนักเรียนที่หมู่บ้านแห่งนั้น

ผมไม่รู้ทางนี่ผมก็เลยไปถามทางกับรอปภ.
วินเนี่ยเข้ามาแล้วลักษณะเหมือนโวยวายด่าผม
ว่าผมไปจอดรถขวางทางเข้าออกหมู่บ้าน

เก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอขับรถอย่างนี้มึงเก๋าเหรอ
ลุงบอกนะหลังจากนั้นเอาเหล็กสไลด์ฟาดรถผม

และฟาดมาที่หัวผม
โดนที่ต้นคอผมได้รับบาดเจ็บ

และเขาเป็นแผลอยู่ที่ต้นคอจริง
จริงเราเห็นแล้วมีภาพถ่ายมาด้วยนะคะ
แท้แน่ตำรวจส่องดูแล้วตำรวจเอ็นดูนี่เหรอนี่เหรอ

แล้วสภาพรถก็พังเสียหายตามที่ลุงสัมพันธ์พูดจริงด้วย
ลุงบอกลุงไม่ได้ตอบโต้อะไรตอนนั้น
มีนักเรียนเด็กวัยแปดขวบเองนั่งอยู่ในรถคนนึง
แล้วลุงบอกว่าลุงจำเป็นต้องพาน้องไปส่งให้ถึงบ้านก่อน
นี่นี่กระจกข้างรถเห็นไหม พังเลยกระจกข้างรถพังเลยนะคะ
เขาบอกว่าตอนนั้นน้องตกใจนั่งร้องไห้อยู่ในรถด้วย
ลุงก็เลยบอกว่าก็เลยพยายามใจเย็นแล้วส่งเด็กเสร็จ
ลุงบอกวินมอไซค์คนนี้ขี่มาปาดหน้าเอาเหล็กฟาดกระจกมองข้าง
แล้วก็ชี้หน้าด่าผมถามผมอีกว่าเก๋าเหรอ
ทำท่าจะเอาเรื่องผมตกใจตอนนั้นหยิบปืนมายิงใส่ สามถึงสี่ นัด

แล้วผมเพิ่งโดนมานะใช่ไหมฮะ

ผมไม่ทำอะไรให้เขาอะป้องกันตัวเลย
ผมยอมรับว่าตอนนั้นผมโอ้โหฟิลขาดมากเลย

ทำร้ายผมผมอุตส่าห์หนีแล้วนะ
เออนะเนี่ยอย่างที่ขวัญบอกไงพอตอนแรกมันเป็นข่าว
คนก็กดด่าเขาเนอะแต่ ตอนนี้นี่ก็กลายเป็นเหมือนอืม
คนก็อาจจะไปเห็นใจเขาแต่จะอย่างไรก็ตาม
การยิงปืนที่ที่สาธารณะมันผิดอยู่แล้วนะคะ
ด้วยนะคะปืนที่ใช้ก่อเหตุตำรวจตรวจสอบว่าเป็นปืนมีทะเบียนถูกต้องนะคะ
ลุงสัมพันธ์ก็บอกว่าปกติผมไม่ได้พกมันติดตัวหรอกนะ
ผมจะเก็บเอาไว้ในรถคันหนึ่งอีกคันหนึ่งของผม

ผมจะเดินทางไปไร่ที่อยู่ที่อำเภอปากช่อง
ผมเอาปืนมาใส่รถตู้ไว้ที่คันนี้

พอไร่ที่ผมจะไปมันค่อนข้างเปลี่ยว

ผมไม่ได้คิดเลยว่าผมจะเอามาก่อเหตุแบบนี้
ผมแค่จะพกไปเพื่อความปลอดภัยตอนไปไล่
ตำรวจแจ้งข้อหาหนักละค่ะอย่างที่บอกอย่างไรก็ผิด
พยายามฆ่าและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

เพราะว่าไม่มีพฤติกรรมในการหลบหนีและมามอบตัวด้วยตัวเอง
เดี๋ยวจะสอบปากคำคนเจ็บก็คือวินมอเตอร์ไซค์คนนั้นล่ะค่ะ
สรุปสรุปสำนวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
อันนี้เป็นภาพตอนน้องชายไปถึงแล้วไปกอดลุง

แล้วน้องชายก็พูดกับผู้สื่อข่าวว่า
อยากให้เห็นใจพี่ชายผมหน่อยว่ามันเป็นเหตุการณ์จวนตัว